คุณผู้ชมครับที่จังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเขาเข้าป่าไปขุดหากลอย
เพื่อมาทำเมนูโบราณและร่วมกันทำบุญ

แล้วล่ะครับคาราวาน เป็นคันรถเป็นคาราวาน
ขุดหากล อย กลอ ย อุ้ยนึกถึงไอ้ข้าวเหนียวกลอย
ดิฉันชอบกินมากเลยนะตอนเด็ก

แถวนี้คือวัดด่านตะกัวสามัคคีหมู่ที่สิบสี่ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเขารวมตัวกันกว่าห้าสิบคนที่เห็นไปเมื่อครู่เนี่ยรถไถบ้างรถยนต์พากันไปเลย
เข้าวัดไปที่นี่ฮะไปขุดหากลอยที่เขาจอมทอง
เพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารพื้นบ้านสมัยโบราณนั่นก็คือกลอยนึ่งคลุกมะพร้าว
แหละของโปรดเลยค่ะ อยากกินนะ สุดยอด เป็นเมนูที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
เขาบอกว่าหนึ่งปีจะจัดงานบุญแบบนี้สักหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ขุดหากลอย อ้าวคุณผู้ชมครับชาวบ้านเขาขุดเอาเนี่ยเฉพาะหัวใหญ่ๆเท่านั้นนะ
ได้กลอยแล้วทำยังไงกินได้เลยไหม No ใครจะไปกินกลอยสด เออ
ยากนะกินไม่ได้นะ ไม่ได้ครับขุดมาแล้วชาวบ้านก็จะนำไปล้างน้ำก่อนนี่
นี่เขาจะฝานมันก่อนนะให้มันเป็นชิ้นก่อนนะ
แล้วก็ไปทำการล้างนี่นี่ขุดแล้วก็เอาไอ้ตรงที่เป็นดินสกปรกนะเอาออกไปนะ
แล้วไปฝานอีกไปฝานให้มันบางแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เห็นอย่างนี้เหมือนมันฝรั่งเหมือนกันนะ เป็นแผ่นๆ ใช่
ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ้ย มันฝรั่งทอดหรือเปล่า ไม่ใช่ครับหั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วนำไปแช่เกลือสามคืนก่อน เออไม่ใช่ นะ ไม่ใช่นะ คะ
มันมียางใช่ไหม ใช่แล้วก็แช่น้ำจืดอีกหนึ่งคืนเพื่อให้เกลือมันกัดสารเมาออกไป
แล้วจากนั้นนะฮะก็เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จคลุกน้ำตาลทราย แล้วก็สามารถรับประทานได้เลย อืม
เขาบอกว่าพอนึ่งเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะกินได้ไปถามคุณรัตนาวงพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่เล่าว่า
ช่วงกลางเดือนเก้าทางวัดจะจัดงานตักบาทข้าวสารอาหารแห้งทุกครั้งก็จะมีชาวบ้านมาทำบุญกันเป็นจำนวนมาก
อาหารที่นำมาทำบุญอาจจะไม่พอเลี้ยงไงก็เลยมีแนวคิดเอากลอยนึ่งเนี่ยมาให้ผู้ที่มาทำบุญได้กินกัน
เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารสมัยโบราณนี่นี่หยิบขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
เริ่มเลย แต่มันต้องทำเป็นนะที่ทำกลอยทำไม่เป็นมันก็จะไม่ได้นะ
หาทานยากเหมือนกันเพราะว่ามันทำยาก
ช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นหน้าเขาพอดีเนาะอาจจะหาทานกันได้ในช่วง ร่วมแรงร่วมใจกันทำนะ